เรื่องของต้นว่าอาถรรพ์ที่ชนบุรีค่ะ
อยากจะพาคุณผู้ชมไปอีกรอบนึงนะคะ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวต่อเนื่องหลายวันเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าตกลงแล้วจะตัดต้นว่าต้นนี้ได้ไหม

กลัวว่าจะมีคนไปผูกคอตายเพิ่ม
เพราะต้นว่าต้นนี้ผูกคอตายไปสามศพแล้ว
สามศพก็เป็นคนงานชาวกัมพูชาทั้งหมดเลย
เหมือนปีละศพปีละศพปีละศพอย่างนี้

แต่ว่าสรุปแล้วก็คือตอนนี้ยังตัดไม่ได้นะคะ
เพราะว่าต้นว่าต้นนี้อยู่ในพื้นที่ของชนรับประทานจังหวัดชนบุรี

ถ้าอยู่ดีใครไปตัดเนี่ยผิดกฎหมายนะถูกดำเนินคดีนะคะ
แต่ต้องพาไปอีกรอบหนึ่งก็เพราะว่าคุณผู้ชม
คนงานชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่
ขึ้นรถกระบะกันไปยี่สิบกว่าคน
ไปวัดไปบอกพระว่า
รดน้ำมนต์ให้หน่อยเพราะวิญญาณผู้หญิงไปเข้าฝัน
ชวนให้ไปผูกคอตายที่ต้นว่าต้นนี้
เขาฝันกันหลายคนเลยค่ะ
ยังไม่ตัดต้นว่าสักทีเลยไปวัดดีกว่า
ให้พระพรมน้ำมนต์ให้หน่อยดีกว่า
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรายังตามเรื่องนี้ให้นะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับพระประสิทธิ์
สำนักปฏิบัติวิปัสนาพุทธสัพพัญญู
ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์
มีชาวกัมพูชายี่สิบกว่าคน

ไปขอรดน้ำมนต์กับทางสำนักสงฆ์แห่งนี้

เพราะวิญญาณที่ต้นว่าไปเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอตาย
เขาไม่สบายใจกันเลยรวมตัวกันไปยี่สิบกว่าคน

กัมพูชาเหมารถกระบะมาเลยค่ะ
คันหนึ่งยี่สิบคนมาให้หลวงพ่ออาบน้ำมนต์ให้
ทีแรกก็ไม่รู้ว่าอาบน้ำมนต์เรื่องอะไร
นึกว่ามาอาบน้ำมนต์เพราะว่าอยากจะเรียกขวัญช่วงโควิดสิบเก้า
แต่พอมารู้เรื่องของต้นว่าอาถรรพ์
มีวิญญาณจากต้นว่าไปเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอตาย
ก็เขาตกใจกันเลยมาขอให้พระทำพิธีให้เพื่อความสบายใจ

ส่วนตัวนะก็คิดว่าต้นว่าไม่ได้ผิดอะไร
ว่าคนที่ไปผูกคอตายกับคนที่ไปเห็นวิญญาณ
ฝันถึงวิญญาณอาจจะมีเวรมีกรรมต่อกันตั้งแต่ชาติปางก่อน
คนที่จิตอ่อนก็อาจจะทำให้วิญญาณมาเข้าฝันมาตามมาเรียกให้ไปผูกคอตาย
ปกติชาวกัมพูชาเขาจะเดินลัดผ่านต้นว่าไปอ่างเก็บน้ำเป็นประจำค่ะ
เวลาเดินผ่านเวลาใครจิตอ่อนก็อาจจะทำให้เหมือนกับมีวิญญาณติดตามมันก็คงเป็นไปได้
พระประสิทธิ์บอกว่าก็อยากให้มีการทำพิธีเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป
มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอาจจะ มาทีละสี่ห้าคนสองสามคน
หลวงพี่ว่าถ้าทำบุญก็สะดอกคงสะดอกก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาก็คงจะดีกว่านะ

แล้วพวกเรื่องวิญญงวิญญาณอะไรอย่างนี้มีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย มี

ของแต่ละคนบางทีอดีตชาติก็ไม่ปะกันอยู่นี่เนอะ
ด้านพระครูอุปถัมภ์ธรรมนิมิตรเจ้าอาวาสวัดเขาชีธรรมนิมิตร
ก็บอกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีผู้หญิงชาวกัมพูชา
ไปขอให้รดน้ำมนต์ให้ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเขา
หลับกึ่งตื่นเขาบอกว่าเหมือนกับมีคนมาเคาะประตูห้อง
ให้ไปผูกคอตายที่ต้นว่า สืบไปสืบมาวิญญาณที่ชวนไปผูกคอชื่อนางเจียง
กัมพูชาที่ผูกคอใต้ต้นว่าเป็นรายที่สาม
ถ้าต้นว่ายังอยู่อาจมีคนไปผูกคอตายอีกก็ได้
ถ้าตัดต้นว่าไม่ได้ก็ควรหาคนที่มีวิชามาปลดปล่อยวิญญาณ

ครับ ก็ถามก็ถามเขาว่าแล้วทำไมถึงรู้จักกันได้ยังไง
เขาบอกว่าอยู่กันคนละตึก แต่ว่าทำงานโรงงานเดียวกัน
แต่ว่าเป็นเพื่อนกันจะมาจะมาเรียกแล้วก็ชวนเขาไป
จะผูกคอใช่ไหมฮะ อ่าใช่
จะชวนเขาไปอยู่ด้วยกันหรือไปผูกคอนี่แหละ
แต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่าเขาลุกไม่ขึ้นเหมือนกับมีอะไรมานั่งทับตัวเขาไว้
เขาจึงไม่ลุกขึ้นมาเขาก็มาให้อาจารย์พรมน้ำมนต์ให้
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ยังหวาดภาวะกัน
ถ้าเกิดว่าทางชนประธานเขาไม่ให้ตัด
เราก็อาจจะว่าให้ทางใครที่เขามีวิชาอะไรมาเชิญวิญญาณไป
เพื่อวิญญาณที่อยู่ต้นไม้จะได้ไปไปผุดไปเกิดอย่างนั้น
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับชาวกัมพูชาที่วันนี้ไปที่วัดเขาชีธรรมนิมิตรนะคะนี่ค่ะ
กลุ่มนี้เขาไปทำบุญกันเขาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
ตอนนี้ชาวกัมพูชาที่อยู่ใกล้กับต้นว่าเขากลัวกันมาก
เพราะเชื่อว่ายังมีวิญญาณวนเวียนอยู่แล้วก็ไปเข้าฝันเพื่อนชาวกัมพูชาด้วยกัน
ขั้นนอนไม่หลับหวาดระแวงมองจากหน้าต่างไปก็เห็นต้นว่า
เพราะว่าจะมีหอพักอยู่แถวนั้นที่เขาบอกว่าโอ้โหตรงกับต้นว่าเลย
เห็นตลอดเห็นแล้วก็กลัวก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตัดต้นว่าให้หน่อยได้ไหมเพื่อความสบายใจ
เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้แล้วมีคนไปผูกคอตายอีกใครจะรับผิดชอบ
ถึงขั้นบางคนอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ก็ย้ายไม่ได้เพราะว่ายังต้องทำงานอยู่ตรงนี้
แต่ต้องอยู่ที่นี่ต้องทำงานนะพี่ ครับครับ ครับผม อยากให้เขาตัดอะ ก็คือต้องเห็นต้นว่านี้ตลอดอะเนาะ เออแล้วอยากจะให้เขาตัดใช่ไหม เพราะถ้าปล่อยอย่างนี้มันก็น่ากลัวเนาะ ครับ คุณผู้ชมคะยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่จะถึงเนี้ยค่ะเป็นวันพระ
ทีมข่าวบอกว่าหมอปลามือปราบ
สัมภเวษีจะไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่ต้นว่าอาถรรพ์นะคะ
ใช่เดี๋ยวหมอปลาไปเองหมอปลาบอก
ส่วนเรื่องของการตัดต้นว่าทางหน่วยงานที่รับผิดชอบยังยืนยันย้ำมาอีกรอบนึงว่าไม่ตัดนะคะ
ไม่ตัดทิ้งแน่ใครแอบไปตัดเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ
เพราะนี่คือทรัพย์สินของทางราชการค่ะครับ